อีกหนึ่งเรื่องขอความช่วยเหลือเหมือนกันค่ะ
เป็นผู้ป่วยที่อยู่ในโรงพยาบาลแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ตนะคะ ครับ
สามีป่วยเป็นอำมพลึกอยู่ที่โรงพยาบาล
ฝ่ายภรรยาเนี่ยต้องมาดูแลแต่ฝ่ายภรรยาบอกทนไม่ไหวแล้วค่ะ
การจัดกิจกรรมออกกำลังกายมันก็ดีอยู่หรอก
แต่เสียงมันดังเหลือเกินมันรบกวนชาวบ้านชาวช่องมาก
ดังขนาดไหนไปดูคลิปที่เธอถ่ายกันเลยค่ะ

คือปกติแล้วเวลากิจกรรมออกกำลังกาย

ห้างตามอะไรต่างมันก็ต้องแบบบิ้วอย่างนี้เนาะให้คนอยากจะขยับตัวอยากออกกำลังกาย
แต่ประเด็นคืออันนี้มันอยู่ในโรงพยาบาลไงคะที่ภูเก็ต
ผู้หญิงที่เอาเรื่องนี้มาโพสต์แล้วก็ถ่ายคลิปนี้เธอบอกว่า
เดือดร้อนมากไม่รู้จะไปร้องเรียนที่ไหน
เคยโทรแจ้งไปทางโรงพยาบาลสองสามครั้งก็ไม่ยอมทำอะไรเลย
ออกกำลังกายเกือบทุกวันค่ะเธอบอกว่าเมื่อก่อนเสียงก็ไม่ดัง
ขนาดนี้ถามว่ารำคาญไหมก็รำคาญแหละแต่ก็ทนทนเอาไหวอยู่
ยังต้องมาเครียดก็เพราะเสียงดังแบบนี้อีก
บอกว่าวันก่อนสามีเธอที่ป่วยทนเสียงดังไม่ไหว
พยายามลุกขึ้นมาจะปิดหน้าต่างเพราะเสียงมันดังมาก
แต่เขาเป็นอำมพลึกล้มฟาดลงกับพื้นค่ะ

ถ้าไม่เกินจะทนจริงคงไม่ต้องออกมาขอร้องกันแบบนี้
ทีนี้คนในโรงพยาบาลก็ออกมาชี้แจงโพสต์นี้นะคะบอกว่า

เป็นกิจกรรมครบรอบ สิบแปด ปีชมรมซุมบ้าในโรงพยาบาล
เพื่อหารายได้ไปช่วยเหลือเด็กมูลนิธิบ้านเพื่อชีวิต
เสียงก็เลยดังกว่าปกติไปสักนิดนึง
แต่เธอเขาบอกว่าใช้เวลาตั้งแต่ห้าโมงเย็นถึงสองทุ่ม
ก็แค่สามชั่วโมงเท่านั้นเอง
แต่เอาเถอะค่ะยังไงก็ตามก็ถ้ามันเป็นความเดือดร้อนนะเนาะ
อาจจะต้องลองให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องลองเข้าไปดูหน่อยว่า
ขยับขยายหรือว่าอะไรยังไงได้บ้างหรือเปล่า
เพราะว่าจริงแล้วโรงพยาบาลก็เป็นสถานที่ที่ไม่อยากที่ห้ามใช้เสียงดังอะเนาะ

อาจจะมีการจัดสถานที่ที่อื่นหรือจัดเป็นห้องหรืออะไรยังไง